ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
คือผมเห็นแล้วก็รู้สึก เศร้าแล้วก็อดสงสารครอบครัวนี้ไม่ได้
ค่ะนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถยนต์คันหนึ่งนะครับ
ที่เขาขับมาเนี่ยฮะอันนี้เป็นกล้องหน้ารถของเขาเลยนะ
ของผู้ประสบเหตุเลยค่ะ ใช่ตอนนี้อาการยังโคม่า
ขับมาแล้วก็มาถึงสี่แยกไฟแดงนะเขาก็ต้องเลี้ยวขวา
จะไปขึ้นทางด่วนไฟเขียวนะครับของเขาไฟเขียว
แท็กซี่ฝ่าไฟแดงมาฮะ แล้วเสียงดังโครมเลยอะค่ะ
ชนโครม แต่ไม่รับผิดชอบไม่ช่วยเหลืออะไรเลย
หนีด้วย อืม ขับรถหนีไปเลย นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับ
รถยนต์คันนี้ขับไปที่แยกไฟแดงวัดพรพระร่วงถนนสุขาพิบาลห้า
นะครับอ่าเพื่อที่จะเลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนดาวคนองนะฮะ
จะไปขึ้นทางด่วนดาวคนองเขาไฟเขียวเขาก็เลี้ยวขวา
เห็นแท็กซี่คันนี้ไหมฮะ ไฟแดงนะครับ สีเหลืองเนี่ยค่ะ มาดื้อดื้อเลยอะ
พุ่งตู้มเข้ามาฮะชนเข้าอย่างจังที่หน้ารถเขาแล้วก็หนีไปค่ะ
ส่วนคนขับรถยนต์ที่ถูกชนนะครับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อาการโคม่านะ คือตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลย
เมื่อวาน คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับภรรยาเนี่ย
โอ้โห สงสารจับใจเลยอะ คือทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บเขาบอกว่า
หมอบอกให้ทำใจเพราะว่าแกนสมองมันตายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ บอกให้ญาติทำใจเลยอะ อืม อ่าเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เขาเป็นอะไรเขาวางสายเสร็จ อีกสี่นาทีต่อมา
นาทีที่ห้ากู้ภัยเป็นคนรับ ออกไปจากบ้านได้ไม่ถึง
สองแยกไฟแดง ว่าเขาเคยสั่งเสียไว้ว่า
ถ้าเขาเป็นอะไรไป ให้ถอดเครื่องหายใจเขา
เขาไม่อยากเป็นภาระของใคร
พี่กระซิบข้างหูเขาว่าแป้งบอกพ่อแม่พี่น้องและลูกตัวเองแล้ว

เองขอไปไม่ให้แป้งมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
กระซิบบอกเขาว่า นี่คือคนที่รักตัวเองนะ
ไม่มีใคร ให้คนที่รักไปจากตัวเองได้หรอก
คือภรรยาเนี่ยบอกว่าเพิ่งคุยโทรศัพท์กับผู้บาดเจ็บสามีเนี่ยนะคะ

นาทีก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ

หลังจากนั้นอย่างที่เธอบอกโทรไปอีกครั้ง
คนรับสายคือกู้ภัยแล้วค่ะ อืม

ถ้าเป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องยื้อนะ

เธอก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ

คนเจ็บนะครับชื่อนายกระหนกทงชัย

อยู่ในอาการโคม่าอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับ สามวัน เขาตามหาตัวกัน ที่สุดแล้ววันนี้คนขับรถแท็กซี่นะฮะที่พุ่งชนเขาฝ่าไฟแดงมาด้วย ค่ะ
ชื่อนายสมพบราชาอายุยี่สิบสี่ปี

ตอนแรกก็ว่าจะถามเหมือนกันนะคะดูจากคลิปว่า
คนไหนคือนายสมภพดูแบบนี้คงไม่ต้องถามแล้วล่ะ

คือญาติครอบครัวเพื่อน
ของคนเจ็บเขารู้ข่าวว่าผู้ต้องหาจะมามอบตัว
เขาดักรอหน้าสอนอเลยฮะ สอนอคันนายาว รอเลยอะ ค่ะ
ตำรวจเองก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันก็ต้องเข้าไปช่วยแยกตอนหลัง ค่ะ
ประธานโทษนะฮะเป็นใครใครก็แค้น
จากคนมีครอบครัวอยู่ดีขับรถไปส่งของดี
ตอนนี้ต้องกลายเป็นคนพิการโคม่าสาหัสจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ย
เพราะอะไรเพราะขับรถฝ่าไฟแดงมาชน เพราะความมักง่ายของคนคนเดียว
เนี่ยแล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังนะ
หลังจากที่ตำรวจแยกแล้วก็นำตัวมาสอบสวนมาแจ้งข้อกล่าวหานะ
นายสมภพบอกว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เขาสารภาพว่าเขาขับรถแท็กซี่ชนอีกฝ่ายหนึ่งจริง
ค่ะ แต่ไม่ได้ตั้งใจชน เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเช่าแท็กซี่ขับได้สามวัน
ก็เลยไม่รู้เส้นทาง แล้วมองไม่เห็นสัญญาณไฟว่าไฟแดง ค่ะ
นายสมภพพูดว่าอย่างนี้ นายสมภพพูดว่า ต่างฝ่ายต่างขับมาด้วยความเร็วก็เลยชนกัน
ค่ะ ประธานโทษนะฮะเขาไฟเขียวครับ
เขาก็ต้องเลี้ยวตามสัญญาณไฟจะไปทางของเขาอะ เขาขับเร็วเท่าไหนก็ได้เพราะเขาไฟเขียวนะคะ
คุณจะมาบอกว่าต่างฝ่ายต่างขับมาเร็วก็เลยชนกัน ไม่ได้
ที่หายไปสามวันนายสมภพราชาบอกว่าไม่ได้หนี
แต่ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็เลยขอหลบไปตั้งสติก่อนเท่านั้น
เอาฟังเสียงผู้ชายคนนี้หน่อยครับ ผมมองไม่เห็นนะครับพี่เพราะว่าผมก็
ขับรถมาเนอะผมไม่เคยชินกับพื้นที่อะ ผมก็มองรถทางด้านซ้ายมือผมอะ อืม
ที่ว่า เขาไอ้นี่เนอะเขาใช้ความเร็วมาผมก็ใช้ความเร็วตามเขา
เพราะว่าผมก็มองไม่เห็นไฟแดงเหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยใช้ถนน
เส้นนั้น อืมเห็นว่าเราเราพอพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราหนีไปไหน ค่ะ ไม่ไม่ได้หนีครับ
ผมก็อยู่ครบเจ้าพนักงานครับ คือว่าผมผมมาตกใจ คือผมอยู่ตัวคนเดียวเนาะ
อ่าแล้วตอนเขามีญาติมา ผมก็ไม่เคยเกิดเหตุอย่างเงี้ย อืม อืม
ผมก็ตกใจแล้วผมก็ไม่ได้ถามถามว่าหนีไหมถ้าเกิดว่าหนีผมเข้ามอบตัวนะ
ผมเข้ามอบตัวในวันนี้ครับพี่ คือว่าผมก็มีแม่หนึ่งคนแหละ
ผมก็ผมก็เข้าใจว่าทุกคนมีครอบครัว ก็คือผมก็มีเงินอยู่ก้อนสุดท้ายที่พ่อเสีย
ก็ไปรับรถมาเพื่ออยากจะมาปล่อยเช่า แต่ตอนนี้ก็คือมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ถามว่าผมแสดงความรับผิดชอบไหมด้วยตัวผมเองผมก็เพิ่งอายุไม่เท่าไหร่
แล้วแม่ก็แม่แบบ แม่ผมก็หกสิบสองแล้วพี่ทำงานก่อสร้างอะเนาะ
ถามว่าผมเจตนาหนีไหมถ้าผมเจตนาหนีวันนั้นผมไม่อยู่ครบเจ้าพนักงานหรอก

ผมเลยบอกว่าผมไม่รู้ว่าผมผิดหรือเปล่าพี่ไปดูที่กล้องผม
ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้แต่เขาพอดีว่าทางญาติเขามาก็เจอกล้องหน้ารถเนาะ
ถามว่า เขาเอามาให้ผมดูนะเออพี่ฟังผมเขียวผมก็ครับผม
นั้นผมก็ขอโทษด้วยพี่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจไม่มีใครอยากไม่มีใครตั้งใจที่จะชนไปผมกับพี่เขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเงี้ย

คือหลายคำมากที่ฟังแล้วจะต้องอ้าปากงับอากาศแล้วงับอากาศอีก
เขาบอกว่าคู่กรณีใช้ความเร็วมาผมก็ใช้ความเร็วตามเขาแต่คุณมาคนละเส้นกัน
แล้วยังบอกว่ายืนยันว่าผมไม่ผิด
ให้ไปดูที่กล้องเพราะผมไม่รู้ว่าผมผิดหรือเปล่า

อ่าแล้วก็บอกอีกว่าผมไม่ชินเส้นทางนี้ปกติคนไม่ชินเส้นทางก็ไม่ควรขับเร็วนะคะ
คือ คือถ้าถ้าพูดลักษณะแบบนี้นะให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ แม่ผมอยากเห็นตอนเดินออกจากสอนอจริงเลย

ตอนเดินเข้าเนี่ยรอบหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ถ้าถ้าญาติพี่น้องเขาได้ยินสัมภาษณ์แบบนี้แล้วเดินออกจากสอนอเนี่ย

เห็นว่าขึ้นรถคันไหนกลับบ้านแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรหรอก

ไปดูเจ้าของอู่แท็กซี่ก่อนดีไหมเพราะว่านั่นคือเจ้าของรถตัวจริงเพราะว่าเขาเนี่ยไปเช่าขับใช่ไหมคะ
นายนรงมานัทวีเกียรติเป็นเจ้าของอู่รถแท็กซี่ค่ะเขาบอกว่าตำรวจว่าไง
ผมว่าตามตำรวจเลยครับผมเห็นกล้องหน้ารถแล้วภาพเหตุการณ์ทั้งหมด
คนขับรถแท็กซี่ผิดจริงจริงนายสมภพคนนี้อย่างที่เขาให้การไปเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
มาบอกกับเขาวันที่มาเช่ารถขับในวันที่สิบสองสิงหาคมว่า
มีชีวิตลำบากอยู่กับแม่แค่สองคน
ก่อนหน้านี้ก็เคยขับแท็กซี่อยู่มีนบุรีมีใบขับขี่สาธารณะ
เจ้าของอู่รถแกก็สงสารอะก็ให้เช่าไป
ใบขับขี่เขาอะเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลเขาบอกผมว่า
สาธารณะเขากำลังยื่นทำเรื่องอยู่ ซึ่งผมก็เชื่อเขา
ไม่ได้ดูหลักฐานว่าเขายื่นหรือเปล่าเป็นความสภาพผมเอง
ทั้งหมดอันนี้ค่าซ่อมก็ ประมาณอัพแสนอะ มันไม่น้อยๆเลย
เขาไม่ได้เบรกเลยดูจากคลิปที่ลูกน้องเปิดให้หลายคนนะ
ไม่เบรกเลย ค่ะ อ่าตำรวจเนี่ยบอกมาแล้วว่าเราผิด
ใช่ใช่ใช่เราก็ยินยินดีรับคำตัดสินของตำรวจ
ไม่รู้จะเอายังไงกับนายคนนี้ดีนะครับ ดูทางคดีความกันแล้วกันนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ได้ให้ทางพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยเห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดเพิ่มเติม
แจ้งข้อหาไว้แล้วตอนนี้นะครับสำหรับนายสมภพราชาคนขับรถแท็กซี่ที่ไปชนเขาจนบาดเจ็บสาหัส
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการฝ่าสัญญาณไฟแดง
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ นี่ตำรวจเขาตรวจสอบแล้วนะ ค่ะ ว่าคุณฝ่าสัญญาณไฟแดงนะ
ก็ถ้าทางเลี้ยวมันเขียวทางตรงมันจะเขียวไม่ได้แน่นอน
ไม่รู้เรื่อง บังอะไรคะแสงเข้าตาหรือว่า

ส่วนทางแพ่งกับการเยียวยาเรื่องนี้
ทางเจ้าของอู่แท็กซี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดนะครับ
ก็ต้องคุยกับทางครอบครัวของคุณกระหนกต่อไปนะครับ
ก็ คงบอกอะไรมากไม่ได้นอกจากขอให้คุณกนกที่ถูกรถชนเนี่ย